ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะวันนี้นะคะ
เพราะว่ามีประชาชนจำนวนมากเลยค่ะที่พร้อมใจกันนะคะ
สวมใส่เสื้อสีเหลืองเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จนะคะ
พาไปดูบรรยากาศที่หน้าวัดพระแก้วติดตามได้จากคุณระวีการแก้ววิจิตร
ทีมข่าวของเรานะคะเชิญคุณระวีการค่ะ
คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศด้านหน้าวัดพระแก้วนะคะ
ณขณะนี้ก็ยังคงมีประชาชนที่ต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลือง
มานั่งรอเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะซึ่งเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะ
ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินผ่านบริเวณถนนหน้าพระรานนะคะ
ด้านหน้าวัดพระแก้วเพื่อที่จะพบปะประชาชนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดสดณขณะนี้นะคะ
จะเห็นว่ายังคงมีประชาชนนะคะที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ
ปักหลักบริเวณด้านหน้าวัดพระแก้วนะคะซึ่งทุกคนนะคะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ต่างปลื้มปิติแล้วก็มีความยินดียิ่งนะคะ
ที่ได้ชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ
ณขณะนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เป็นท้ายขบวนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชการที่สิบนะคะ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่พระองค์ได้เสด็จ พระราชดำเนินออกจากวัดพระแก้วนะคะ
เพื่อที่จะเดินเพื่อที่จะเสด็จพระราชดำเนินมาพบปะประชาชนค่ะ
บริเวณตรงนี้เป็นท้ายขบวนนะคะ
สำหรับกำหนดการรอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชการที่สิบ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งในวันนี้นะคะ
พระองค์ได้เสด็จมาทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร
เพื่อทรงเครื่องสำหรับฤดูหนาวณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดานาม
ในพระบรมมหาราชวังเมื่อเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งก็มีประชาชนนะคะสวมเสื้อสีเหลืองค่ะมา จากหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะคะ
เพื่อที่จะมาจับจองที่นั่งริมกำแพงหน้าพระบรมมหาราชวัง
และบริเวณหน้าวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะเพื่อรอรับเสด็จตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันนี้ค่ะ
ซึ่งทุกคนนะคะก็ต่างถือป้ายพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า
และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
และกล่าวคำถวายพระพรด้วยความจงรักพักดีว่าทรงพระเจริญ
โดยพร้อมเพลียงกันค่ะระหว่างที่ขบวนเคลื่อนผ่านนะคะ
สำหรับประชาชนที่เดินทางมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จทุกคนต่างผ่านการคัดกรองจากกำลังตำรวจและเจ้าหน้าที่ของสำนักพระราชวังที่นำกำลังมาอำนวยความสะดวกในการจัดที่นั่งเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและแจกจ่ายอาหารรวมไปถึงน้ำดื่มพระราชทานตลอดทั้งวันให้กับประชาชนค่ะ โดยหนึ่งในกลุ่มประชาชนที่เดินทางมาจากเขต
ว่าที่เดินทางมาวันนี้ก็ได้ตั้งใจจะมาจับจองที่นั่งตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา เพราะตั้งใจว่าอยากจะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและชมพระบารมีของทั้งสองพระองค์อย่างใกล้ชิดลองไปฟังเสียงประชาชนกลุ่มนี้กันค่ะ เรามาจากห้วยขวางค่ะกรุงเทพนี่เองค่ะเราตั้งใจมาถวายพระพรในหลวงและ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
นั่นก็เป็นเสียงของกลุ่มประชาชนนะคะที่ได้เดินทางมารอเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่สิบในวันนี้นะคะ
ซึ่งบรรยากาศณขณะนี้นะคะก็ยังคงเต็มอิ่มไปด้วยความปลื้มปิติยินดีของประชาชนชาวไทยนะคะ
ที่ยังคงรอชมพระบารมีนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ
ซึ่งณขณะนี้ค่ะก็คาดว่าประชาชนนะคะยังคงปักหลักแล้วก็รอชมความสวยงามในพื้นที่ของถนนหน้าพลานะคะ
รวมไปถึงท้องสนามหลวงกันอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็เรายังไม่ทราบนะคะว่าประชาชนจะทยอยเดินทางกลับตอนไหนนะคะ
แต่ว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังคงปักหลักแล้วก็ติดตามบรรยากาศล่าสุดในพื้นที่ของด้านหน้าวัดพระแก้วให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อไปค่ะ
นี่คือบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นค่ะ
ระวิการแก้วิจิตรายงานจากด้านหน้าวัดพระแก้วค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณระวีการด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ประสบกรณิกรไทยหลายคนมากๆเฝ้ารอคอย
เพราะวันนี้หลายคนเนี่ยก็มีการนัดหมายรวมตัวกันเพราะตั้งใจที่จะมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
เสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ที่จะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร
จากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวนะคะ
ประชาชนชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศค่ะ
พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองซึ่งแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ก็มาเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ที่จะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร
หรือพระแก้วมรกตภายในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังค่ะ
ประชาชนก็นั่งรอเฝ้ารับเสด็จกันเต็มสองฝั่งถนนเลยนะคะ
ตั้งแต่ที่หน้าพระลานจากประตูวิเศษชัยศรีทอดยาวไป

รวมถึงทั้งสองฝั่งของถนนราชดำเนินใน
หลายคนก็ชูพระบรมฉายาลักษณ์และป้ายข้อความที่แสดงออกถึงการปกป้องสถาบันด้วยค่ะ
โดยเฉพาะที่บริเวณศาลหลักเมืองนะคะ มีการปูเสื่อรอแล้วก็ชูธงชาติไทยบกสะบัดไปมา
เพื่อรอชื่นชมพระบรมีของในหลวงรัชกาลที่สิบ
นี่ค่ะเขาก็ปูเสือกันแบบนี้เลยนะคะไปนั่งรอกันตั้งแต่ช่วงสายๆค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราไปสอบถามชาวบ้านบางคนนะคะเขาบอกว่ามากันไกลนะ
มาจากจังหวัดยาลาเลยเมื่อสักครู่นี้จะเห็นป้ายที่บอกว่า
คนยาลารักในหลวงใช่ไหมคะ
คือชาวบ้านบอกว่าเห็นคุณบินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
ประกาศเชิญชวนผ่านทาง เฟซบุ๊ก ให้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ก็เลยร่วมกันเดินทางมาที่วัดพระแก้วนี่แหละค่ะ
ส่วนคุณบินเอกพันธ์นะคะแล้วก็มีนักแสดงและทีมงานอีกหลายคน
ก็สวมเสื้อสีชมพูนี่ค่ะ คุณบินคุณไทยมาทั้งคู่เลยนะ ใช่
เสื้อสีชมพูแล้วก็เดินทางมาถึงที่บริเวณสารหลักเมือง
ประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็เข้ามาสวมกอดมาขอถ่ายรูป
แล้วก็ให้กำลังใจทั้งสองคนกันอย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ
นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมคุณบินและคุณเอกพันธ์
ได้กราบพระแก้วมรกฏจากด้านนอกนะคะ
คุณบินบอกว่าทำให้จิตใจร่มเย็นและเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรับรู้
ปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อยู่คู่เมืองไทยสืบไป
ก่อนจะเดินกลับไปที่ศาลหลักเมืองนะคะ
แล้วก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าวันนี้กำลังใจมาเต็มร้อย
ดีใจที่เห็นคนไทยมารวมตัวกัน
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบัน
ค่ะ
ผมบอกแล้วว่าสีชมพูเป็นสีงามตา
สีเหลืองก็ เขาเรียกว่าเป็นสีแห่งความจงรักภักดีอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นจะใส่สีเหลืองสีชมพูสีขาวสีอะไรมาก็แล้วแต่
ถ้ามาด้วยดวงใจที่บริสุทธิ์ที่มาด้วยดวงใจที่อยากจะมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
มาได้เลยของเราจะไม่มีสีอะไรทั้งนั้นขอให้เป็นสีแห่งความจงรักภักดี
พระพักที่แย้มพระสวน แย้มพระสวนออกมา
คนไทยนะเป็นแบบอะไรที่แบบว่าได้เห็นพระมหากษัตริย์นี่มันเป็นอะไรที่เป็นมงคล
เป็นมงคลเหมือนแบบว่าเอาพระบาทของท่านมาอยู่ที่ศีรษะเรานี่โอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบว่า
คำหนึ่งที่ท่านพูดผมประทับใจมากเราต้องสนิทสนมกัน
คำว่าสนิทสนมกันเนี่ยนี้มันเป็นสิ่งอะไรที่คนไทยสามารถที่จะใกล้ชิดพระองค์ท่านได้
อันนี้ถือว่า ได้ใจคนไทยทั้งประเทศ
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้นะคะพระเอกคู่แฝดก็ยังยืนยันว่าจะมีการเชิญชวนประชาชนออกมาแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบัน
ว่าจะมีการนัดหมายกันอีกครั้งในวันที่ห้าธันวาคมซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาตินะคะ
จากนั้นคุณบินคุณเอกพันธ์ก็ได้เดินทักทายประชาชนก็มีเสียงตะโกนให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
บางคนก็เข้าไปกอดแล้วก็น้ำตาไหลนี่ค่ะคือภาพบรรยากาศนะคะ
คุณผู้ชมคะในแพทย์วรงเดชกิจวิกรมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดพิษณุโลกและแกนนำกลุ่มไทยภักดี
รวมถึงนายกนกรัฐวงศกุลผู้ประกาศข่าวก็เดินทางไปรอรับเสด็จแล้วก็ได้พบกับคุณบินและคุณเอกพันธ์ด้วยค่ะ
จนกระทั่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี
กรมหลวงราชสารินีสิริพัชระมหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา
ซึ่งประชาชนก็ส่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง โบกธงชาติ ธงตราสัญลักษณ์ประจำรัชกาลที่สิบ

คุณไทยเอกพันธ์ที่เฝ้ารอทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอยู่เนี่ยก็ชูพระบรม
ลักษณ์แล้วก็เปล่งเสียงทรงพระเจริญ โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
นเรนทิราเทพยาวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์
มหาวัชรราชธิดา ก็ได้แย้มพระสวนนะคะ
แล้วก็บกพระหัสทักทายผู้เฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
สร้างความปลื้มปิติใจให้กับคุณไทยเอกพันธ์เป็นอย่างยิ่งนะคะ
ส่วนคุณบินเองเนี่ยขณะขบวนเสด็จผ่านก็นั่งอยู่ด้านหลังท้ายขบวนทีมงาน
ก็เลยยังไม่ได้เดินเข้ามาในช่วงนี้แต่ก็เปล่งเสียงทรงพระเจริญด้วยเหมือนกันแล้วก็
ถ้าเห็นคลิปช่วงต้นที่มี ประชาชนส่งมาให้กับทางไทยรัฐทีวีเนี่ย
ก็จะเห็นได้ว่าคุณบินก็ได้มีโอกาสกราบพระบาทของทั้งสองพระองค์ด้วย
คุณผู้ชมคะก็มีดารานักแสดงหลายหลายท่านนะคะ
ที่ได้เดินทางไปเฝ้ารับเสด็จด้วยนะคะ
อย่างเช่นคุณนกสินใจเปล่งพาณิชย์คุณท็อปดารณีนุษย์นะคะ
นักแต่งเพลงชื่อดังอาจารย์เสรีวงมณฑานะคะ
ก็ได้มีการโพสต์คลิปโพสต์ภาพความประทับใจลงในไอจีส่วนตัวด้วยค่ะ

ตามที่คุณบินได้เชิญชวนไปเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จนะคะ
เพื่อแสดงพลังในการปกป้องสถาบันในวันนี้ค่ะ